เอ๊ะประชาชนมองแล้ว

ให้เวลาพิสูจน์ผลงานต่อ

ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

เราได้คอรมอเกือบครบสมบูรณ์แล้ว

มีอยู่สองคนสองตำแหน่ง
ที่รอตรวจสอบคุณสมบัติอยู่

เมื่อไม่อยากไปตายเอาดาบหน้า

ก็ต้องถอยออกมาก่อน บทเรียน
การเมืองเนี่ยมันเคยสอนให้เรารู้ว่า
อะไรที่ยังไม่ชัวร์

ความรู้สึกความแขลงใจจากสังคม

ใครดื้อใครท้าทายความรู้สึกสังคม

หรือนายกเศรษฐาให้ถอยออกมา

คนที่อยู่กับข่าวมานานนานเนี่ย

เวลาพอเกิดเรื่องราวเฉาโชว์ขึ้นมา

ตัวเองเนี่ยไม่ผิด

มีคนแนะนำให้ลาออกมาเสียก่อน

และคิดว่าเดี๋ยวเรื่องมันก็

ฉะนั้นเสียหายเยอะ

เร็วการถอยออกมาก่อนดีกว่า
ดันทุลังฉะนั้นผม

ชิตและคุณไผ่ก็คิดถูก
แล้ว มันจะเป็นผลดีกับ
รัฐบาลมากกว่า ลำพัง
แต่การตั้งรัฐบาลปิดฝา

ผลให้สังคมแคลงใจกันอยู่

แล้วฉะนั้นเอาเถอะอันนี้

ได้ว่าการที่มัน

รัฐบาลเป็นอย่างนี้ก็

ตั้งรัฐบาลผิดปก
กติ มันเป็นปัญหา มัน
ผลิดอกออกผลออกมาอย่างที่เห็น

ทางเลือกมันมีน้อย

รัฐมนตรีใหม่
รัฐมนตรีภาพลักษณ์ดี
ดีไม่ดีเนี่ยใน

รัฐมนตรีบางคน เริ่มต้น
ด้วยได้รับเสียง
จากสังคมแต่
สุดท้ายเนี่ยเสียง

ดันเป็นพลังขับเค

ผลงานเด่นโดดเด่นก็มี มี

ผลงานของรัฐมนตรีที่

ด้วยซ้ำไอ้ฉะนั้นที่

ไปคุมทหาร เอาทหารไป

ครูที่เป็นข่าวใหญ่ออก
มาวันนี้ก็ไม่แน่

ใจครับอย่างเรื่องของคุณ
สุธินคลังแสง
วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่

ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นมิ
ปีใหม่ที่คนที่ไม่มียศ

นำหน้าด้วยพลเอกไปเป็น
รัฐมนตรีกลาโหมแล้ว

ที่สังคมอยากเห็นได้มา

มาจากพลเอก อันที่จริง

ทรวงต่างเนี่ย มันมีทิศ

ที่ต่างกันนะครับ คนฝ่าย

กราวภูมิหลังเกี่ยวข้อง

รัฐมนตรีหรอกเพราะว่าการเป็น

หารในภาพรวมแล้วเอา
คนที่เป็นหน้าที่มี

รัฐมนตรี มันไม่ได้

ทรวงยุติธรรม มันก็ส่งผลให้งานกระ

เพราะงานในกระทรวงยุ

ส่วนมีหลายมิติ
มองของเจ้ากระทรวงที่มีมิ

มันกระทบต่อมิติ
น ฉะนั้นไอ้ทฤ

ว่าจำเป็นต้องเอาคนที่มีภู
หลังเอาคนที่มีแบ็ค

เสมอไป แต่ว่าที่

ที่เขายกกันเอามา

เป็นต้นแบบของการตั้งรัฐ

เขายกตัวอย่างรัฐมน
ตรีสาธารณสุขของแคนาดานี่เป็น
หมอนะครับ รัฐมนตรีก
เศสของแคนาดาเขาเอา
อดีตชาวนามาเป็นครับ รัฐมนตรียุ

สุดท้ายก็ต้านไม่อยู่

ยังน้อยอยู่ก็ไม่ไม่น้อยมาก

สี่สิบห้าปี รัฐมนตรี

กาศมาเป็นรัฐมนตรี

ภัยเนี่ย มาจากลูก

เสือ เออ รัฐมนตรีคลังเนี่ย

มงและทรัพยากรทางทะเลเนี่ยเอา
ชาวประมงเลยครับมาเป็นรัฐ

พิการก็เป็นนักกีฬา
พาราลิมปิกซึ่งเป็นนักกีฬา
พิการ รัฐมนตรีกระ
ทรวงป้องกันประเทศอันนี้ก็เหมือน
กลาโหมบ้านเราเนี่ย

มาเป็นครับ รัฐมนตรีตัว
คนเข้าเมืองเขาเอาผู้

พยพมาเป็น รัฐมนตรีวิ

รัฐมนตรี รัฐมนตรี

ษฐกิจ เขาเอานัก
วิเคราะห์การเงิน มาเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมครับ
นี่คือตัวอย่างของของประเทศที่เขาพยายามเอาคนที่มีแบ็คกล่าว
ในด้านต่างๆมาเป็นรัฐมนตรีกำกับกระทรวงนั้น และที่น่าตั้งข้อสังเกตเขาให้ความสำคัญเรื่อง
ครึ่งหนึ่งของรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง ฉะนั้นแต่อย่างที่บอกครับ
ทฤษฎีเรื่องนี้ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จของความสำเร็จในการบริหารกระทรวงเสมอไป
เพียงแต่ว่าเออเอามายกตัวอย่างให้ดูฉะนั้นมาถึงบ้านเรา
มาถึงจุดนี้แล้วให้อะไรก็ไม่ดีไปกว่าให้โอกาส
ให้โอกาสและรอดูผลงานโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
ซึ่งต้องยอมรับว่าท่านออกลูกขยัน ลงไปดูลงไปลุย
รับฟังปัญหาของหลากหลายสาขาอาชีพ แล้วนำมาเป็นข้อมูลเพื่อขับเคลื่อน
เดินหน้าแก้ปัญหานั้นนั้น แล้วท่านก็มอบให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
กำหนดทิศทางแก้ปัญหา ให้เห็นผลโดยเร็วที่สุด
วันสองวันนี้ลุยไปฟังปัญหา จากหน่วยงานโน้นงานนี้ไปที่วินมอเตอร์ไซค์
บนมอเตอร์ไซค์รับจ้างอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ว่า
ท่านไม่ได้ละเลยปัญหาของอาชีพที่เป็นรากเง่า อาชีพที่เป็นรากย่า
ซึ่งก็เป็นความหวังของกลุ่มอาชีพต่างๆว่า เมื่อนายกลงมาฟังปัญหาด้วยตัวเอง
มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างจริงจังมากขึ้นไหม นายกก็ต้องไม่ทำให้คนเหล่านี้ผิดหวัง
เพราะว่าทุกปัญหาอาชีพมันสะท้อนให้เห็นว่า
มันมีปัจจัยของปัญหาหมักหมมและเรื้อรังเยอะแยะ มันเป็นปัญหาที่แก้ยากทั้งนั้นแหละครับ
ถ้าแก้ง่ายเขาก็แก้มาได้ก่อนที่นายกคนนี้จะมา รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
ก็จะต้องทำงานให้ได้ดังใจอย่างที่นายกตั้งความหวังไว้
และถ้าทำไม่ได้นายกจะทำยังไงก็นายกก็จะต้องมีอำนาจที่แท้จริง
ทีมงานหลังบ้านของนายกจะต้องเป็นตัวกำหนดเกณฑ์ ประสานกับรัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วม
ฉะนั้นวันนี้ก็ให้อภัยไม่ใช่ให้อภัยให้โอกาสนายกเศรษฐา
และที่จริงที่หลุดปากมาว่าให้อภัยเนี่ยผมนึกถึงที่ข่าวเมื่อกี้ว่า
ไอ้ที่ท่านไปปลาปากกาอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ คือ ไอ้ฝ่ายเตรียมงานเนี่ย
ปากกาที่มันเขียนไม่ติดเขียนไม่ออกเนี่ยมันทำให้คนหงุดหงิดนะครับ
เวลาผู้บริหารจะเซ็นชื่ออะไรแล้วลูกน้องเอาปากกาที่ไม่มีหมึกให้
หรือหมึกไม่ออกเนี่ย ผมเคยเห็นปลากระดาษปลาปากกาทิ้งมาเยอะเลยครับ
ไม่เฉพาะนายกเศรษฐาคนนี้หรอก เพียงแต่ว่าท่านเป็นคนสาธารณะ
ท่านก็บอกว่าเออท่านขออภัยนะแต่ถ้าถามว่า
อารมณ์หงุดหงิดจากปากกาเขียนไม่ติดเนี่ยมันเจอกันเยอะครับ
เจอกันเยอะเพียงแต่ว่าพอไม่เป็นนายกเรื่องนี้มันก็ไม่เป็นข่าว
อะนี่วันนี้ก็ขีดเส้นใต้เอาการเมืองเรื่องแค่นี้ก่อนครับ ครับอาจารย์สุภาพครับขีด